และหลังจากที่การทำประชามติผ่านพ้นไปนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่นั้นเห็นด้วยกับเรื่องของทั้งร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ประเด็นคำถามพ่วง
ก็ทำให้ท่าทีนายกรัฐมนตรีนั้นค่อนข้างที่จะผ่อนคลายมากขึ้นเยอะเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวที่ติดตามนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาถามคำถามประเด็นการเมืองถึงแม้ว่าจะหนักหนาแค่ไหน
ท่าทีต่างของนายกรัฐมนตรีก็ดูว่าจะดุดันน้อยลงนะคะ
วันนี้เราได้รวบรวมบางช่วงบางตอนของการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีหลังรับทราบผลการลงประชามติค่ะ
เริ่ม จากการ ให้สัมภาษณ์หลังการ ประชุมร่วม ครม.สวัสดีนะ วันนี้สีท่าทางเป้งคสช.ถือเป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังการทำ ประชามติไปดู ท่าทีกัน เลยค่ะ วันนี้ก็ธรรมดาค รม ตามปกตินะครับ

แล้วเวลาให้สัมภาษณ์ก็น้อยลง
เมื่อเทียบกับก่อนหน้านั้นที่พูดเป็นชั่วโมงค่ะ ในเรื่องของการบริหารวิกฤตการณ์ของ
ทุกคนช่วยกันดูแลประเทศชาติด้วยแล้วกันนะ ทุกคนคงทราบดีอยู่แล้วว่าการเสนอข่าวใดก็ตามที่มีผลกระทบมันไปในวงกว้างมันไปต่างประเทศด้วย นะฮะที่ทุกอย่างยังไม่ชัดเจนแล้วมันทำให้เกิดการสร้างความเกลียดชัง
กันเองขึ้นมาเนี่ยมันมีปัญหาหมดอะนะผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้น คือวันนี้มันมีทั้งเสียงเชียร์และเสียงเฉยๆกับ กับกระแสข่าวที่ว่าจะให้หนุนให้นายกเป็นนายก เรื่องอะไร ยังไม่ถึงเวลานะอย่าเพิ่งมาพูดตอนนี้

ยังไม่ถึงเวลา

บ้านเมืองอะไรก็ขับเคลื่อนกันอยู่วุ่นวายตาย
มีใครที่คิดว่ามันบ้านเมือง
พอละแค่นี้พอละ

ไปได้แล้ว
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับว่ารถแมพของผมอยู่ที่ท่านละไม่ใช่อยู่ที่ผม
จะสงสัยไหมล่ะ ว่าเอ๊ะใครจะเป็นนายกคนนอกอะไรมีไหม
ไม่ต้องไปยุ่งกันมากหรอกไอ้ผีตัวนั้นยังมาไม่ถึงเลยไปกลัวผีตรงโน้น

เขาอย่าทำผิดกฎหมายและยังไม่ได้เวลาแต่งตัว
ยังเขียนยังอะไรล่ะจัดงานไม่ถูกจะแต่งตัวถูกได้ไงล่ะ
มันต้องมีกฎิกาว่าจะจัดงานปาร์ตี้แบบไหน

ก็ไปตรงนั้นก่อนเขียนกติกาก่อนพวกนี้แตกแตกตัวได้แต่งอะไรวันนี้